เราไม่มีสายการบินของไทยที่จะไป

ถ้าจะไปก็จะต้องไปแบบนี้

ส่วนมันเราไปแค่นี้เขาก็ไม่ได้เก็บราคาเต็มนะครับ

แต่เราใช้ไปเท่าไหร่แล้วก็นั้นเท่าไหร่
ก็เหมือนกับว่าก็ช่วยการบินไทยด้วยนะ
ก็เหมือนคล้ายๆกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาน่ะนะ

แล้วรายละเอียดต่างๆเรื่องทางของชีพเขา

แล้วไปคราวนี้ทางสหรัฐเขาก็อยากให้เราไปหลายคน
เพื่อไปในเรื่องของการก่อการร้าย

เรื่องเอ่อเรื่องไอซิสนะครับ

ความมั่นคงทางทะเลนะครับที่จะมาดีช่วย
พูดจากันในทะเลจีนใต้อะไรพวกนี้นะครับ

ก็ขอร้องว่าให้ช่วยไปเพื่อที่จะ
ทุกหน่วยงานไปเสริมกันนะครับ
ไปดำเนินการก็ไม่มีก็แค่นั้นเองนะครับ
ผมไปวันไปบ่ายวันพฤหัส

เช้าเช้าวันไหนวันศุกร์ใช่ไหม
เพราะมันย้อนหลัง สิบเจ็ด สิบเจ็ด ชั่วโมง

ก็ไปเลยก็เริ่มไปเลย
ท่านอะไรท่านทูตท่าน

แล้วพอเย็นก็มีการประชุม

รุ่งขึ้นก็ประชุมทั้งวัน แล้วก็มีกินเลี้ยงตอนเย็น
แล้วเช้าวันเสาร์เช้าวันเสาร์ผมก็กลับแหละนะครับไม่เกินสิบเอ็ดโมงก็กลับ

ท่านคะแล้วแปลกใจไหมว่าแม้ไอ้เรื่องนี้มันจะอยู่ในเว็บไซต์ของสำนักเลขาก็ตามแต่ ทำไม ออกมา แต่การ ก็ใช่ใช่ผม ว่าก็ถูกต้อง

ผมว่าเขาก็ถูกนะความโปร่งใสนะ
ไม่ใช่เขาเขาตั้งใจว่าแถลงว่าการใช้เงิน
ไงอันนี้เป็นเงินของประชาชนนะก็ใช้
ความชัดเจนนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้ทั้งหมดที่
ผมจำไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาว่าเองนะครับไม่เป็นไรหรอกนะครับ
ผมว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวแล้วกันไม่ได้ไปเที่ยวแล้วก็ลงเครื่องก็ทำงานเสร็จ
แล้วก็ขึ้นเครื่องกลับ ไม่ได้ไปทำอะไรเลย
ธรรมดาเนี่ยละอาหารไทยธรรมดาทำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวข้าวเนี่ย
ไม่มีอาหารพิเศษมาจากไหนเลย
ผมอะแค่นึกว่าผมจะนั่นความจริงผมไม่ได้นั่นไม่มี

ไม่ได้รับใช้มานะครับ ทุกคนก็

มีอะไรนะ ครับ

ท่านเข้มแข็งอยู่นะอดีตผบ.

ไม่ต้องนะ แล้ว มีอะไรอีกไหม